รวบประธานสโมสรบอลฟอกเงินเว็บพนันค่ะ
โอ้ยแฟนแฟนราชันโคขาว
ลำพูนวอริเออร์ไม่สบายใจ เพราะว่าในไทยลีกนี่ปิดฤดูกาล ครับ
ก็จบอันดับสิบไม่ใช่ขี้นะครับโอ้โหผลงานดี
ปรากฏว่าประธานสโมสรโดนจับแบบนี้นะคุณผู้ชมฮะ

พี่นำหมายจับนะครับของศาลอาญานะครับลงวันที่ ยี่สิบ
สารอาญาที่หนึ่งแปดเก้าทับสามนะครับ
สองห้าหกหกลงวันที่ ยี่สิบ มิถุนายนนะครับ ให้จับกลุ่มตัวนายพงศิริ
ทาราทาราชศักดิ์ราชวงศ์ศักดิ์วงศ์ศึก
โอเคโทษทีครับผมในฐานข้อหากระทำความผิด
ร่วมกันจัดให้มีการเล่นหรือทำอุบายช่วยโฆษณา
หรือชักชวนในทางตรงหรือทางอ้อมให้ผู้อื่นเข้าเล่นหรือเข้าการเข้าเล่นพนัน
ซึ่งไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าพนักงานนะครับร่วมกันฟอกเงิน
นะครับสมคบกันตกลงกัน
แต่สองคนขึ้นไปเพื่อกระทำการฐานฟอกเงิน ครับ
ได้กระทำความผิดฐานฟอกเงินอันเหตุที่ได้สมคบกันนะครับ นะครับผมอะเดี๋ยวพี่เอาหมายหน้าหมายให้ดูก่อนนะ ต่อนะ
ปราบปรามการกระทำผิดทางออนไลน์นะครับเอาหมายสารอาญาไปจับตัวนายพงศิริ
ถาราชวงศ์ศึกหรือว่าบอสตานนะครับประธานสโมสรลำพูนวอริเออร์นะครับ
ราชันโคขาวนี่ฉายาทีมเขาที่บ้านพักนะครับที่อำเภอดอกคำใต้พะเยา
ตำรวจคุมตัวบอสตานมาส่งพนักงานสอบสวนสอนอมักกะสันเพื่อสอบปากคำ
โดยมีพลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพันธ์นะครับท่านผู้บัญชาการสำนักงานกฎหมายและคดี
มาสอบปากคำด้วยตัวเองเลยนะแล้วก็ท่านก็มาเปิดเผยบอกว่า
คดีนี้ตำรวจขอหมายจับไปสามคนก็มีบอสตาน
แล้วก็มีนายพัศกรหรือว่ากันทรจันมะโยม
คนนี้เป็นหุ้นส่วนกับบอสตานนะคนนี้ไปจับได้เชียงใหม่
ส่วนดานุพลดอกจันทร์คนนี้ก็เป็นหุ้นส่วนกับบอสตานเหมือนกัน
คนนี้ยังจับไม่ได้ครับแต่ตำรวจบอกว่าไม่ต้องห่วง
นักข่าวยืนยันหลักฐานมัดแน่นเชียวนะครับ
เพราะว่าตามคดีนี้มาตั้งแต่ปีสองพันร้อยหกสิบนู่นน่ะ
เกือบหกปีนะตามอยู่หาหลักฐานอยู่
ส่วนการสอบปากคำเกี่ยวกับการดำเนินธุรกิจ
ต้องไปไล่ที่มาที่ไปของรายได้
โดยจะประสานกับปปงตรวจสอบทรัพย์สินทั้งหมด
ว่ามาจากการทำพนันออนไลน์ตามกฎหมายฟอกเงินหรือเปล่า
โอ้แล้วสโมสรฟุตบอลลำพูนวอริเออร์ทำยังไงอะนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว

บ้านที่ดินนะครับที่อยู่ภาคเหนือที่พยาวที่ลำพูนที่เชียงราย
รถหรูหลายคันมูลค่าทั้งหมดไม่ต่ำกว่าพันล้านบาทครับคุณผู้ชมฮะ
หากพบว่าเอาเงินที่ได้จากการกระทำความผิด
ไปซื้อสโมสรฟุตบอลด้วยอ้าวต้องอายัดไหมถ้างั้นนะครับท่าน
แต่มีพยานหลักฐานเชื่อมโยงนะครับว่า ในเรื่องหนึ่ง
หนึ่งก็คือเรื่องข้อหาร่วมกันจัดมีการเล่นการพนันออนไลน์ก่อน
อันนี้มีหลักฐานนะครับยืนยันว่า ผู้ต้องหาในคดีนี้นะครับ
มีส่วนร่วมนะครับและข้อหาฟอกเงิน
ก็มีหลักฐานยืนยันว่าผู้ต้องหาในคดีนี้มีส่วนร่วม
ธุรกิจสโมสรเนี่ยนะครับถ้าเกี่ยวข้องกับเงินที่ได้มาจากการพนันออนไลน์นะครับ

ไปซื้อธุรกิจตัวนี้ก็ต้องมีการดำเนินการอายัดนะครับอายัดทรัพย์สินที่ได้ทั้งหมด
ราชันโค ขาวเขาโพสต์เฟ ซบุ๊กนะ สโมสร โพสต์ บอกว่าการ ของ สโมสรก็ คงดำเนินการได้นะ ราชัน
ได้ผู้บริหารทีมใหม่แล้ว แล้วแล้วแล้วยังได้เล่นไทยลีกไหมครับ
ทางบริษัทไทยลีบอกว่าอันนี้มันเป็นเรื่องส่วนบุคคล
จะเล่นหรือไม่เล่นมันอยู่ที่ทีมคุณแหละนะครับ